ทำให้สองแม่ลูกเสียชีวิตคากองเพลิง
อีกเหตุหนึ่งเป็นไฟไหม้โชว์รูมรถยนต์นะครับ
มีรถจอดรอซ่อมเสียหายไป สิบเอ็ด คันครับ
พรานจังหวัดนครปฐมจุดเกิดเหตุนั้นอยู่ที่บริเวณด้านหลังโชว์รูมนะครับเป็นที่เก็บรถของลูกค้าที่นำไปเคลมเพื่อรอการซ่อม
เจ้าหน้าที่จึงระดมฉีดน้ำดับเพลิงใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีครับจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบรถที่จอดรอซ่อมถูกเพลิงไหม้ไปเนี่ยสิบเอ็ด คันด้วยกันนะครับ แล้วก็ห้องเก็บของของโชว์รูมเสียหายไปด้วย
เบื้องต้นก็ไม่ทราบสาเหตุนะครับต้องรอเจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบส่วนความเสียหายเบื้องต้นประมาณสามล้านบาทครับ
นอกจากนี้ในคืนเดียวกันก็ยังเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับเป็นไฟไหม้บ้านอยู่ในซอยตรงข้ามกับบ้านเอื้ออาทรสาม
นครปฐมเหมือนกันนะครับเป็นบ้านสองชั้น
ครึ่งปูนครึ่งไม้ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วครับ
เจ้าหน้าที่จึงช่วยกันฉีดน้ำดับเพลิงใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ แต่ตัวบ้านเนี่ยถูกเพลิงไหม้เสียหายไปทั้งหมดแล้วนะครับ
และที่บริเวณหน้าห้องน้ำชั้นบนพบร่างของนางอุบลวันชัยสาร อายุ หกสิบเอ็ด ปี
แล้วก็นายนพวัฒน์ชัยสารอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นสองแม่ลูกเสียชีวิตนะครับ
ส่วนนายวินัยชัยสารอายุ หกสิบสอง ปีเจ้าของบ้านถูกไฟลวกตามร่างกายอาการสาหัส
เจ้าหน้าที่ก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธมณฑลส่วนทรัพย์สินก็มีรถตู้
รถเก่งและรถจักรยานยนต์ถูกเพลิงไหม้เสียหายไปทั้งหมด
เมืองต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรซึ่งจะต้องรอการตรวจพิสูจน์จากเจ้าหน้าที่
วิทยาการอีกครั้งพร้อมรอสอบปากคำผู้บาดเจ็บเพิ่มเติมครับ